สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
ที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวัน
ในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์

คุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็น
สถานการณ์ในวงการสงฆ์นั้นดูจะร้อนแรงขึ้นทุกที
โดยเฉพาะปมการตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
ที่ก็ทำให้วันนี้ครับมีการรวมตัวของพระสงฆ์แล้วก็คารวาส
ที่ได้ไปชุมนุมกันที่พุทธมนตร
แล้วก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์นั้นจะตึงเครียดไปอีกในช่วงบ่าย
เมื่อเกิดการปะทะกันระหว่างพระสงฆ์กับทหาร
แต่ว่าล่าสุดนะครับกลุ่มพระสงฆ์ก็ได้ประกาศยุติการชุมนุมแล้ว
หลังจากที่รัฐบาลรับฟังข้อเรียกร้อง ห้า ข้อ
ไปติดตามความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทั้งวันได้จากคุณกวินรัฐสดสุนครับ
เป็นไปตามที่คาดการไว้สำหรับการชุมนุมของคณะสงฆ์ไทย
หลังกระแสของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
เริ่มคุกกุ่นขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ทั้งฝ่ายหนุนและฝ่ายต้านต่างออกมาโจมตีฝ่ายตรงข้าม
สร้างกระแสให้เกิดความขัดแย้งในหมู่คณะสงฆ์และคารวาส
กระทั่งในช่วงสายของวันนี้มีพระสงฆ์จำนวนกว่าหลายพันรูป

เดินทางมาจากทั่วประเทศพร้อมใจมารวมกันที่พุทธมณฑล

สกัดแผนล้มการปกครองคณะสงฆ์ไทย
ซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
และสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนา
ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายหลายองค์กร
สำหรับบรรยากาศตั้งแต่ช่วงสายของวันนี้
มีกำลังทหารตำรวจทั้งนอกและในเครื่องแบบหลายสิบนาย
รักษาความปลอดภัยอยู่รอบพุทธมนตร
ซึ่งมีการนำแผงเหล็กมากั้นบริเวณทางเข้า
ไม่อนุญาตให้นำรถเข้าออก
ในเวลาต่อมาเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันระหว่างพระสงฆ์และทหาร
ที่รักษาความปลอดภัยอยู่ด้านหน้าทางเข้าพุทธมนตร
โดยพระสงฆ์พยายามที่จะเข้าไปเคลื่อนย้ายรถจิ๊บของทหาร

เพื่อที่จะขอนำรถยนต์เข้ามาด้านในพุทธมนตร
ต่อมาทหารและพระสงฆ์ได้เข้ามาเจรจากัน

สำหรับบรรยากาศในช่วงเย็นขณะที่พระสงฆ์และคารวาส
กำลังสวดมนต์และขึ้นกล่าวปราศัยผ่านเครื่องขยายเสียง
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาเชิญพระเมธีธรรมาจารย์
ไปยื่นหนังสือต่อพลเอกประวิตรวงสุวรรณ

และรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมเออ
สำหรับการชุมนุมของพระสงฆ์และประชาชน

ให้พิจารณารับเรื่องสังคมติห้าข้อนั้น
รัฐบาลยินดีที่จะรับไว้พิจารณาค่ะ
กวินรัฐสดสุน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน